คบซ้อนคุยกับเมพิชนาธิ์มาสองปี

ไม่ใช่กับเมพิชชนาธิ์

แต่ว่าล่าสุดนะฮะมีกระแสดราม่ามาแรงนะครับ
ที่ได้แชร์ข่าวคู่กับเมซี่เจกับคุณเมย์นะฮะ
คุยมาสองปีนะครับจากเพจของไทยรัฐ

ในเวลาสองปีที่ผ่านมาฝ่ายชายเนี่ยยังคุยกับเพื่อนเธออยู่เลย
พร้อมข้อความระบายถึงหนุ่มเจแบบจัดเต็มชุดใหญ่
จนเกิดแฮชแท็กมาบอกว่าแล้วเพื่อนกูล่ะ
ขณะขาเผือกนะฮะอย่างคุณหนิงเนี่ยต่างก็
ไม่ใช่
ขณะขาเผือกต่างก็เกาะติดประเด็นนี้อย่างใกล้ชิด
ว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นยังไงแล้วเป็นยังไงกันแน่
บ้างก็แชร์เรื่องนี้พร้อมกับแสดงการวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะครับ
บางคนก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมล่ะไปไม่รอดหรอกนู่นนี่นั่น
บางคนก็บอกโอ้กับคุณเมซี่เจเขาบอกอยู่แล้วเมื่อก่อนเขาคุยหลายคน

คุณมองยังไงในฐานะที่เป็นเพื่อนคุณเมย์
ประชาสัมพันธ์ของเมย์เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบางทีไม่ได้รู้จักเมย์หรอก

พี่หนุ่มเคยคุยกับผู้หญิงพร้อมกันทีเดียวหลายคน

อืมนั่งตักไว้

แล้วเราก็คุยกับคนที่เป็น

เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกคุณก็บอกอย่างนี้
เราไม่รู้ อันนี้หนิงไม่สามารถไปตอบแทนเมสซี่เจได้ คนนี้เหรอ ผู้หญิงคือคนนี้เหรอ ใช่ปะ ที่เขียน คนนี้ปะ ใช่ดิ น่าจะคนนี้แหละ คนคนนี้คนนี้ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล่าสุดคนนี้เขาออกให้สัมภาษณ์แล้วรู้จักกันจริง ไม่แล้วถามคำหนึ่งนะ

ถ้าเกิดว่าเขาก็มีสิทธิ์ผู้หญิงก็เหมือนกัน

ถ้าเผื่อเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่า เขาจะ เป็นแฟน กับใครเขา จะคบใคร

หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเขารู้สึกว่าหนึ่งไม่ไม่เข้ากับเขาไม่ได้
เข้าเขาไม่ได้เขาชอบสามเขาบอกเออเขาคบกับสาม

แล้วหนิงถามอีกประโยคนึงนะ
ตั้งแต่คุณเมพิชชนาธิ์เนี่ยมีข่าวเลิกกับคุณปาล์ม
เคยเห็นคุณเมพิชชนาธิ์ออกมาพูดแล้วยอมรับว่าใครเป็นแฟนไหม

มีใช่ไหมเพราะว่าเขาจะแบบคบแบบลับใช่ไหม

อ๋อไม่มีนะ นี่ พี่หนุ่ม

เมพิชชนาธิ์เป็นบุคคลคนหนึ่งที่เวลาเขาคบกับใครเนี่ย

นี่นะฉันคบอยู่นะแต่ฉันยังไม่ได้เป็นแฟนเธอนะ

ยังดีกันอยู่ไหมเขาว่าไม่ดีเขาก็ตอบชัดเจนว่าไม่

ตัวใครเลยนอกจากคนเนี้ย เออจบไหมล่ะ คนนี้เขาพูดชัดเจน ไม่แต่นี่ผมถามในใน

เรื่องของเรื่องว่าคุณมดดำเขานั่งอยู่ในรายการนี้
แล้วเขาก็บอกว่าฉันว่านะอีกไม่นานก็ต้องเลิกกัน

ถามจริงพี่หนุ่มพวกเราไม่เคยด่าอีมดดำอย่างนี้เหรอ?

ล่าสุด เนี่ยนะทีนี้ คนก็เลยไปโยงกันว่าเขาโกรธกันจริงๆหรือ